เช้าข่าวชัดเศรษฐกิจครับ เริ่มต้นด้วยพาคุณผู้ชมไปดู
จากสินค้าภูมิปัญญาของชาวบ้าน เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า
แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับโอ้โหได้รับการตอบรับที่ดีมาก
แล้วก็ยกระดับไปวางขายถึงบนเครื่องบินครับสายการบินไทย
และที่ผมถืออยู่ในมือนี้ครับเนี่ยครับเป็นแคตตาล็อกคู่มือ
สามารถเลือกช็อปได้เลยมีทั้งเครื่องเงินมีทั้งกระเป๋า
มีทั้งผ้าไทยหลากหลายครับเขาบอกว่าเป็นสินค้า
แต่วันนี้ครับจากบนฟ้าเนี่ยนำลงมาบนพื้นดินครับ
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการจัดงาน
เริ่มต้นวันนี้วันแรก สิบเก้าถึงยี่สิบสาม เมษายน จะจัดงาน
แต่เพิ่มโอกาสอยากจะช็อปอยากจะเลือกไปดูกันได้ครับ
ท่านด้วยกันครับท่านแรกรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน
คุณทวีปบุตรโพและอีกหนึ่งท่านนะครับผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาด
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ โอ้โห สินค้าหลากหลายเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับคุณ สุวัสดิ์ครับ สวัสดีครับใช่ครับ
คือไม่ต้องไปบนเครื่องบิน มีโอกาสจะได้เห็นแบบนี้แบบเต็มถูกต้อง
อยากจะเรียนคุณพิรวัตรอย่างนี้นะครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็เราเอาผู้เชี่ยวชาญเข้าไปพัฒนารูปแบบพัฒนาบรรจุภัณฑ์แล้วก็ขนาดให้เหมาะสม นะครับอืม
ทุกที่นั่งนะครับเอ่อประมาณรอบละ สี่ เดือน ประมาณแปด แปดหมื่นเล่มต่อต่อรอบนะครับคือแบบนี้เลย
ดังนั้นสามารถที่จะเลือกช็อปกันได้คือเพิ่มช่องทางถ้าหากว่านั่งเครื่องบินการบินไทยก็ช็อปได้
ดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะช็อปหลายอย่างราคงราคามีบอกหมด แล้วบอกได้ว่าเป็นสินค้าประเภทไหนยังไง
เป็นผ้าลายไทยหรือโบราณ จากจังหวัดน่านเป็นต้น ครับ นะฮะบอกรายละเอียดพอสมควรฮะ
ที่เหมาะในการที่จะช่วยสนับสนุนเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับผลิตภัณฑ์ได้นะครับ
ปีนี้เราก็เลย เลือกเลือกที่จะจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
เพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีด้วย

ตอนนี้คือถนนตรงนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นใครที่จะไปไปได้ครับ

คือเข้าไปถึงแล้วคือเจอได้เลย

ท่านครับหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่า

คือ สี่ ดาว ห้า ดาว มีอย่างอื่นแตกต่างอีกไหมครับท่าน ครับใน
ในงานนี้นะครับเราจะวางสินค้าอยู่ สาม กลุ่ม
นำสินค้ามาจำหน่าย ด้วยนะครับ อืม
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสักร้อยร้อยคน นะครับ ครับ

ซึ่งตัวนี้เป็นที่นิยมของคนไทย นะครับ อืม

เพราะทางห้างเนี่ยค่อนข้างอยากจะให้เรามันมีกลิ่นนะครับ
แล้วก็ต้องแพ็คให้เรียบร้อยเราวางขายด้วย
ในงานนี้ประมาณ แปดสิบ คูหา แปดสิบ บูธ
ดังนั้นก็คือมีทั้งสินค้า มีทั้งศิลปิน
มีทั้งอาหารที่ สามารถจะซื้อไปทานที่บ้านได้ ใช่ครับ
ครับ ใช่ครับ หรือนำไปเป็นของฝากก็ได้เหมือนกัน

หลายคนบอกว่าคือเท่าที่ผมมองด้วยตาครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ

ราคาบางคนบอกว่าโอ้โหจะมีกำลังซื้อพอหรือเปล่า
เศรษฐกิจยุคนี้สมัยนี้ยังไงครับคุณชัยวสุดครับ
ในงานเนี่ยจะสามารถเลือกชมซื้อราคา
ซื้อสินค้าได้ในราคาเนี่ยลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะเนื่องจากว่าผู้จำหน่ายมาจำหน่ายเองในงาน
ไม่ได้ผ่านขั้นตอนขบวนการที่ต้องไปจำหน่ายบนเครื่องบินนะฮะ
รวมทั้งเราก็ไม่ได้มีใช้บรรจุภัณฑ์ที่ประเภทที่จำหน่ายบนเครื่องบินด้วย
เพราะฉะนั้นต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายก็ถูกลง
นะครับมาเลือกซื้อในงานเนี่ยได้ราคาพิเศษถึงลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสินค้าเห็นบอกว่ามีกว่า สี่ร้อย รายการด้วย ใช่ครับ

ผมยกตัวอย่างนะครับเครื่องเงินของจังหวัดน่าน
กระเป๋าใบนี้ถ้าบน เครื่องเนี่ยขายอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นครับ
แต่งานนี้ขายแค่ สี่หมื่นบาทสี่หมื่นบาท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
แล้วก็มีหลากหลาย นอกจากเครื่องเงินแล้วเห็นก็มีแบบเครื่อง มุกก็มี ครับเอ่อ
เครื่องมุกก็มีฮะอันนี้เป็นกระเป๋ากระจูดนะครับ
กระจูดเนี่ยจากเอ่อพื้นพืชทั่ว ๆ ไปในภาคใต้ นะครับครับ
ตอนนี้เราใส่ดีไซน์ ใส่เอ่อสีสันให้มันดูสวยงาม
แล้วก็อ่าเหมาะสำหรับการถือ
ครับ ใบเนี้ยเอ่อเราขายแค่ สี่พัน บาท

จากเดิมเนี่ยเอ่อใบละ พันห้าร้อย บาทแล้วใส่ดีไซน์ใหม่ก็ปรับราคา ครับ
ผมขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะครับเผื่อคุณผู้ชมตอนนี้ดูอยู่
คุณผู้ชมแล้วพื้นที่ข้างในเนี่ยคือกว้างด้วยใส่ได้เยอะด้วย
เนี่ยคือหลักพันสามารถซื้อได้แล้วก็เป็นการ อุดหนุน สินค้าคนไทย ใช่ครับไม่แพง ครับ
แล้วก็ลวดลายเองเราก็มาปรับแต่งให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น

นี่คือใบใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ใบเล็ก ก็มีแบบนู้นเหมือนกัน ใบเล็ก ใบอันนี้พัน

เป็นกระจูดเหมือนกันดีไซน์สวยงาม สีสันสวยงาม
นอกจากกระเป๋าแล้วเห็น มีทั้งถ้วยโถโอชา มีทั้ง ผ้า มี ทั้งโอ้โหหลายอย่างเครื่องประดงเครื่องประดับครับครับ ครับ

ทั้งหมดนี้คืออย่างที่ท่านบอกว่าราคานี่คือไม่แพง
ไม่แพงฮะเป็นเป็นราคาที่ผู้ผลิตผู้ประกอบการเข้ามาขายด้วยตนเอง
เป็นราคาที่ลดลงมาแล้วนะครับ

กลุ่มหัวโขนภูเตสวน สมุทรสงคราม ครับครับ
ก็มีวางขายวางจำหน่ายในงานนี้ด้วยเหมือนกัน

รวมไปถึงบรรดาเครื่องประดับต่างๆเหล่านี้

อย่างอันนี้ก็เป็นไข่นกกระทา ของทางไข่วิจิตรนะครับ ครับ
สมุทรปราการฮะราคา สองหมื่นห้าพัน งานนี้ขายแค่ หมื่นสองพัน

ใช่ครับ เครื่องหนังของนนทบุรีนะครับ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปที่งานเนี่ยสี่ร้อยกว่ารายการ

มีสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ

ไฮไลท์อื่น ๆ ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างครับ
อย่างที่ท่านท่านรองเรียนก็คือว่าเราจะมีการแสดงศิลปหัตกรรม

ที่เช่นการ แกะสลักหนังตะลุงนะครับ
แล้วก็เส้นสายลายเทียนนะครับก็เป็นการของผ้าบาติกนะครับ
มีงานศิลป์ดินไทยก็เป็นลักษณะงานปั้นของไทย นะครับครับ
แล้วก็มีอย่างหัวโขนภูเทศวนเนี่ยนะฮะ ก็เป็นลักษณะงานฝีมือเลย อืม
ครับ ก็นอกจากมาเลือกชมสินค้าซื้อสินค้าแล้วเนี่ยก็มาดูได้ว่า
งานที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยที่คัดมาจากศิลปินโอท็อปเนี่ย
เป็นยังไงนะครับก็มาดูทำกันสดในงานได้เลย
คือมาดูแบบจริง ๆ ได้เลยว่าเขา ทำกันยังไง ใช่
มีสาธิตมีการแสดงที่จะทำให้ทุกคนได้ประทับใจอย่างแน่นอน

และนี่คือผมแอบไปเห็นนี่ชูสายเบญจรงค์นี่เพชรบุรีบ้านผมเองครับ

โอกาสต้องไปเที่ยวชมในงานนี้บ้างแล้ว

ท่านครับเห็นบอกว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการด้วย

ท่านจะไปเป็นประธานในการเปิดนะครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องไปไปร่วมงานนี้นะครับ
ไปเลือกซื้อสินค้าโอท็อปที่มีการพัฒนาเป็นพรีเมียมแล้ว

ดังนั้นคุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดนี้ที่เห็นเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
พรุ่งนี้เราสามารถที่จะไปร่วมงานพิธีเปิดก็ได้
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปอดรนทนไม่ไหว
ไม่อยากไปรอพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปได้ตั้งแต่วันนี้เลย
พอเริ่มต้นแล้ว สิบเก้า เมษายนถึง ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ

จากท้องถิ่นบินสู่ท้องฟ้า
สินค้าโอท็อปคุณภาพมากมายหลากหลายทั่วฟ้าเมืองไทย
นำลงมาจากเครื่องบินแล้วนำมาให้ดูกันแบบ
ลานน้ำพุชั้นหนึ่งเดินทางสะดวกครับที่จอดรถเพียงพอ อยู่แล้วครับ
รองรับได้เป็นแสนคนอยู่แล้วนะครับ

วันนี้นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบรรดา
ชาวบ้านที่เขามีไอเดียมีความคิดมีฝีมือเนี่ย
สามารถที่จะผลิตสินค้าแล้วก็นำมาวางขาย
กระแสตอบรับคนไทยก็นิยมต่างชาติบนเครื่องบินไม่ต้องพูดถึง

ดังนั้นนะครับ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม เมษายนไปเจองานนี้ได้
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณครับ